นาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับ

เรื่องของเจ้าสัวเปรมชัย
และคดีที่เข้าไปฆ่าเสือดำนะครับ
คุณผู้ชมครับขอเริ่มต้นด้วยบทกรรมที่ผมขออนุญาตแต่งไว้แล้วกัน

ผืนป่าคือถิ่นเจ้าขุนเขาคือถิ่นที่
เจ้าคือเงาแห่งภัยบรีคือศักดิ์ศรีแห่งพงไพร
บัตรนี้คนเหยียบย่ำให้เจ้าช้ำระกำใจ
จิตมนุษย์สุดอย่างได้บ้างก็ไร้ซึ่งวิญญา
สองขาหรือสี่เท้าแม้ไม่เท่าด้วยกายา
แต่หัวใจล้วนมีหนึ่งหนาหรือจะฆ่ากันได้ลง
เสือเอ๋ยเจ้าเสือดำเจ้าอกช้ำจากจิตคน
สัตว์ป่าทุกตัวตนล้วนละคนทุกปนไป
ลงไว้นะฮะเพื่ออะไรถึงสัตว์ป่านะครับ
และก็แน่นอนเพื่อพูดถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งไลน์ส่งเฟส
มาให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาพันธุ์สัตว์ป่า

คือให้กำลังใจทั้งชุดที่เข้าจับกลุ่ม

ทีมของเจ้าสัวเปรมชัยรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานมาตลอด
สิบปีที่ผ่านมารวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่จะทำงาน
เพื่ออนุรักษ์พื้นป่าทุกผืนป่าในประเทศไทย

เพราะว่าวันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

ตะลึงปืนสี่สิบสามกระบอก

ศรีวรานำค้นบ้านยึดงาอีกสองคู่
ปูดอดีตบิ๊กอุทยานโทรเคลียร์
ปล่อยพรานไฮโซเข้าป่าล่าสัตว์
นี่คือหน้าหนึ่งแล้วก็ภาพข่าวด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ดำเนินการอะไรบ้างครับคุณ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดตามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
เจ้าหน้าที่เข้าไปจำลองเหตุการณ์การซุ่มยิงเสือดำอย่างละเอียด
เพราะว่าตรวจสอบจากหนังของเสือดำ
ก็จะรู้นะว่ารูกระสุนทะลุร่างของเสือดำกี่รอยกี่รู
เพราะถือว่าการที่ทำแบบนี้เป็นการเก็บรวบรวมหลักฐานแบบละเอียด
เพราะเขาบอกว่าหลักฐานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ
จะต้องเก็บแบบละเอียดเกิดขึ้นในป่าจุดไหนห่างกันอะไรอย่างไร
ทุกอย่างจะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้ทั้งหมด
ใช่ครับเนี่ยฮะมีการวัดขนาดมีการดูรอยกระสุนนะฮะซึ่งพันตำรวจเอกสมหมายโชติกาวนาวิน
วิทยาศาสตร์สัญญาบัตร สี่ กลุ่มงานเคมีฟิสิกส์ ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน เจ็ด รักษาราชการแทนนักวิทยาศาสตร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเข้าทำการจำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรี
ด้วยการนำซากเสือดำมาพาดบนท่อนไม้ แล้วก็นำกระโหลกมาวางไว้ในลักษณะคล้ายเสือที่ยืน
เพื่อหาวิถีกระสุน โดยระบุว่าเสือดำตัวนี้พบว่ามีรอยยิงทั้งหมด ห้า รู
คือถูกยิงเข้าทางฝั่งขวา และผู้ที่ยิงเนี่ยน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าเสือ คือตำแหน่ง สูงกว่า นะครับ คือสูงกว่าอืม
โดยลูกกระสุนยิงเข้าจากด้านหน้าตัวเสือดำเนี่ยผ่านไปด้านหลัง และมีทิศทางของกระสุนทำมุม สามสิบ องศา
ซึ่งจากการจำลองเสือดำในลักษณะแบบนี้จะมองเห็นตัวเสือดำได้ง่ายกว่า การกางซากเสือในแนวราบ
ก็เลยต้องพาดพาดกับท่อนไม้ทำเหมือนเขายืน
ทำให้เหมือนลักษณะตอนที่เขายืนจริงก่อนที่เขาจะตาย
ใช่ครับ โดยคาดว่าผู้ยิงน่าจะใช้ปืนลูกซองยิง เนื่องจากตรวจดูอย่างละเอียดในเบื้องต้น พบมีร่องรอยกระสุนในตัวเสือทั้งหมด ห้า รู
บริเวณใบหูฝั่งขวาหนึ่งรูนะ
หัวกระโหลกหนึ่งรูและลำตัวสามรูรวมทั้งหมดห้ารูกระสุน
ใช่ค่ะเพราะว่าได้พูดถึงเรื่องของการทำงานตั้งแต่วันแรกที่เข้าจับกลุ่ม

เหน็ดเหนื่อยของหัวหน้าและทีม
การทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
การกล้าที่จะจับกลุ่มตัวเจ้าสัวเปรมชัย
นี่คือสิ่งที่สังคมจับตามองหัวหน้าวิเชียนอยู่นะครับ
หลังจากนี้หัวหน้าวิเชียนจะโดนกดดันอะไรจากใครหรือเปล่านะฮะ

ตนเองจะต้องเก็บซากเสือตัวนี้ไว้ด้วยการแช่เย็น
เพื่อรอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชนะสูตรซากเสือดำอย่างละเอียดอีกครั้ง

และเมื่อทำการเก็บหลักฐานได้ครบหมดแล้ว
ก็จะนำซากเสือดำตัวนี้สตาฟไว้
เพื่อเป็นกรณีศึกษาต่อไปนะครับ
เป็นการตอบคำถามคุณผู้ชมพอดีเลยนะคะ

จะเก็บไว้เพื่อสตาฟแล้วก็เพื่อเป็นกรณีศึกษาต่อไป

เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจเอง
ทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เอง
สนที่กำลังกันเพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติม
อกจากจะเข้าไปตรวจในพื้นที่ที่มีการตั้งแคมป์อีกหนึ่งครั้ง

ก็จะต้องไปตรวจตามบ้านของผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน

คือไล่ไปเลยนะคะตั้งแต่นครราชศรีมานี่เป็นบ้านของแม่ครัว

ที่ราชบุรีเป็นบ้านของคนขับ
ส่วนบ้านอีกหนึ่งหลังของเจ้าสัวเปรมชัยอยู่ที่กาญจนบุรี

และสำคัญก็คือจุดนี้
ที่หน้าบ้านของเจ้าสัวเปรมชัยที่กรุงเทพมหานครอยู่ในซอยวิจัยศูนย์วิจัยสาม
ใช่ครับเมื่อวานกระจายกำลังไปหลายจังหวัดเลยนะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์
รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือปทศพร้อมกำลังตำรวจนำหมายสารอาญา
ขอเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายเปรมชัยภายในศูนย์วิจัยซอยศูนย์วิจัย

ทีนี้การตรวจค้นใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ
จากพื้นที่จะมีค่อนข้างกว้างมาก
ประมาณ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็มีบ้านเลขที่
ก็คือมีบ้านสามหลังอยู่ในนั้นแล้ว
ช่วงของการทำงานที่เป็นไปอย่างล่าช้า
เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงหน้าบ้าน

แต่ไม่มีใครออกมาเปิดประตูเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยได้พูดผ่านเครื่องขยายเสียง

เป็นการพูดอย่างต่อเนื่องประมาณสิบห้านาที
บอกว่าเจ้าหน้าที่มีหมายค้นจะเข้าไปตรวจสอบ

บอกว่าไม่ขัดหมายสารเข้ามาได้
จะให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี

และจะให้ตำรวจเข้ามาเท่านั้น
สื่อมวลชนให้รออยู่ด้านนอก

เวลาผ่านไปนะคะจนถึงประมาณเที่ยง
นิติกรของบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ย

ทนายความส่วนตัวของนายเปรมชัย
เดินทางมาถึงที่บ้าน
แล้วก็อนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปในบ้านโดยไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆแก่สื่อมวลชนเลยค่ะ พอเข้าไปด้านในนะคะในการตรวจค้นครั้งนี้นะคะ ครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นทั้งหมดหกจุดด้วยกัน
โดยเฉพาะที่บ้านของเจ้าสัวเปรมชัยกรณสูตรอยู่ในซอยศูนย์วิจัยสาม
พบงาช้างสองคู่ด้วยกัน
ซึ่งงาช้างตรวจไปรอบไม่มีสติ๊กเกอร์ขออนุญาตติดไว้
และไม่มีเอกสารยืนยันด้วยนะคะซึ่งเป็นงาช้างที่ค่อนข้างใหญ่

อันนี้บอกว่าไม่มีเอกสารไม่มีสติ๊กเกอร์ติด
ต้องเอาไปตรวจสอบต่อไปว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า
แต่ตัวภรรยาของนายเปรมชัยเขาบอกว่ามีนะ
มีเรื่องของการขออนุญาตไว้แล้วเดี๋ยวจะพยายามหาหลักฐานมาให้ดู
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะพูดถึงภรรยาของเจ้าสัวเปรมชัย
คือภรรยาของเจ้าสัวเปรมชัยก็พูดกับตำรวจนะ
ในช่วงของการที่นำเข้าตรวจค้นเองบอกว่าสามีเป็นคนรักธรรมชาติ
และก็หลังจากที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นยังไม่เข้ามาที่บ้านเลยนะ

บ้านที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจก็บอกว่าโอ้โหเหมือนเป็นป่ากลางเมืองเลยนะ

หลายสิบไร่นะฮะแล้วก็มีต้นมงต้นไม้เยอะเลย

นอกจากงาช้างที่พบสองคู่ในบ้านแล้ว
พบปืนชนิดต่างสี่สิบสามกระบอกด้วยกันนะคะ
แบ่งเป็นปืนยาว สี่สิบเอ็ด กระบอกปืนสั้นออโตเมติก สอง กระบอก

มีทั้งปืนลูกซองแล้วก็ปืนไรเฟิลชนิดต่างนะคะ
อยู่ในตู้ก็มีวางบนพื้นก็มี
และมีกระสุนอีกหนึ่งพันกว่านัด
นี่คือสิ่งที่ตำรวจเข้าไปตรวจยึดไว้ได้นะคะ
ทั้งหมดตอนนี้ตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบอีกครั้ง
นอกจากนี้นะคะนอกจากการตรวจสอบแล้ว
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้กำชับมาทางตำรวจอีกทีบอกว่า

ซึ่งทางตำรวจจะทำงานแบบตรงไปตรงมามากที่สุด
แล้วก็ยืนยันว่าจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่คน
แม้ว่าตอนนี้ทั้งสี่คนยังปฏิเสธนะ

ยืนยันว่าเดินทางไปศึกษาเส้นทางทางธรรมชาติในป่าแห่งนี้นะคะ
แต่ทีนี้ปืนซึ่งเป็นวัตถุพยานที่พบเนี่ย

ก็คือจะเอาปืนที่อยู่ในบ้านไปตรวจสอบ
ทั้งเรื่องของชนิดของปืนทั้งเรื่องของกระสุน
ว่าเคยเอาไปใช้ล่าสัตว์หรือเปล่านะคะฟังเสียงพลตำรวจเอกศีวราค่ะ วันนี้ตรวจค้น
ฟังเสียงพูดตำรวจเอกศีวราค่ะ
ช้างสองคู่ นะฮะซึ่งเบื้องต้น ผู้ครอบครองแจ้งว่ามีหลักฐานครอบครอง
แต่ปรากฏว่าไม่มีสติ๊กเกอร์ติด
ก็เดี๋ยวก็จะยึดไปให้กรมอุทยานยืนยันเป็นหนังสือ
แล้วก็พบปืนอีกประมาณสี่สิบกระบอก
เป็นปืนสั้นสองกระบอกปืนยาวสามสิบแปดกระบอก
มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานยืนยันว่า
เขาชอบล่าสัตว์นะครับมีอาวุธที่ใช้ล่าสัตว์
เป็นพยานแวดล้อมอย่างหนึ่งนะ
มันไม่มีเหตุแล้วครับอยู่ดีเข้าไปในที่อย่างนั้นนะฮะ
เตรียมเครื่องของเครื่องครัวไปครบถ้วน
นะครับ ทราบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ไม่ได้เตรียมไป
ไปหาข้างหน้ามันก็มันคงไม่มีเหตุอย่างอื่นหรอกครับ
อย่างที่พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
ได้ให้สัมภาษณ์ไปนะคะค่อนข้างชัดเจน
ว่าเจ้าสัวเปรมชัยแล้วก็กลุ่มเพื่อนอีกสามคน
กลุ่มผู้ที่ติดตามอีกสามคนน่าจะเป็นการเข้าไปล่าสัตว
เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรเข้าไปเลยและมีอาวุธเข้าไปนี่
เป็นพยานแวดล้อมที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเข้าไปล่าสัตว์นะคะ
ส่วนของการตรวจค้นบ้านเนี่ยนอกจากงาช้างแล้ว

เป็นหนังเสือโครงคลุมเก้าอี้อยู่

เขาสงสัยว่าเจอไหมไม่เจอ

แล้วก็สิ่งผิดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าอะไรในบ้านเนี่ย

รวมทั้งไปตรวจค้นก็ตอนนี้บอกว่า

จากบ้านหลังนี้จะต้องตรวจค้นบ้านอีกสองหลัง
เพื่อดูว่ามีการขนย้ายสิ่งของยักย้ายถ่ายเทอะไรหรือเปล่า

สามหลังนี้นะฮะอยู่ในพื้นที่อนาเขตเดียวกันนะครับ
ค่ะนอกจากบ้านหลังนี้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งอีกทีมหนึ่งไปตรวจสอบที่บ้านของนายเปรมชัย
ซึ่งอยู่ที่บ้านช่องสถิงตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ก็พบว่าบ้านปิดเงียบเลยนะแต่ว่าเป็นบ้านที่หลังค่อนข้างใหญ่เลย
ไม่มีคนอยู่พบเพียงคนสวนเท่านั้น

คนสวนบอกว่าเอ๊ะเจ้าสัวเนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่บ้านหลังนี้หลายปีแล้วนะ
ตัวเองมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำสวนรอบบ้านเท่านั้น
ไม่เคยเข้าไปข้างในบ้านแต่ทราบอยู่เล็กน้อย
ว่าในบ้านมีอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้แต่ไม่เคยมีคนมาอยู่อาศัยนานแล้ว
คือสรุปก็คือมีหน้าที่รักษาด้านนอกเท่านั้นภูมิทัศน์เท่านั้นเองนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวลผู้กำกับการ
สืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมทหารฝ่ายความมั่นคงนำหมายสารกาญจนบุรี
เข้าตรวจค้นบ้านอีกหนึ่งคนที่เดินทางเข้าไปด้วยในป่าวันนั้น
ก็คือนายธานีทุมมาศ
นายธานีทุมมาศนี่มีหน้าที่ของการเดินทางไปวันนั้น

แต่จริงแล้วนายธานีเปิดร้านอาหารแซ่บอีสาน
แล้วก็ร้านท่าทุ่งนาอยู่ที่นนทบุรี

ธานีเป็นพรานป่ามาก่อน
แต่เขาบอกว่าไปดูเมนูอาหารในร้านเนี่ย
เขาบอกว่าก็หนึ่งมีอาหารที่

เขาก็เลยสงสัยว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเป็นพราน
แล้วเข้าไปล่าสัตว์จะไปล่าไปทำไม

แต่ว่าเจอไม้ยางพาราเหมือนกันนะคะ
ที่นายวิเชียนบอกว่าเป็นของนายธานี
นายวิเชียนนี่เป็นพ่อเป็นพ่อตานะคะ
นายวิเชียนบอกว่าเป็นของนายธานีจริง

เอามาฝากไว้เดี๋ยวจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นเอง

บ้านนายธานีอยู่ใกล้บ้านพัก
อีกแห่งหนึ่งของเจ้าสัวเปรมชัยด้วยนะ

ดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับการตรวจค้น
เมื่อวานนี้ก็คือบ้านของนางณทีเรียมแสน

นาทีเรียมแสนวันนั้นที่เดินทางเข้าป่าไป

และตัวเองก็เป็นแม่ครัวของเจ้าสัวเปรมชัยอยู่แล้ว

ตำรวจปทศนำหมายสารจังหวัดบัวใหญ่
พร้อมกำลังตำรวจสอบสวนกลาง ยี่สิบห้า นาย
ไปตรวจค้นบ้านพักของนางนาธี
บ้านนางนาธีอยู่ที่ตำบลทุ่งสว่าง

เข้าไปด้านในก็พบคุณพ่อคุณแม่

ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใด

เข้าตรวจค้นบ้านของนายยง

นายยงเป็นคนขับรถของนายเปรมชัย

ตรวจค้นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง

ไม่พบหลักฐานการกระทำผิดนะครับ

เป็นคนนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเองเลยนะ

เข้ามาถ่ายภาพในบ้านนะครับ
ผมผลตรวจค้นไม่พบหลักฐานในการกระทำผิด
หรือสิ่งผิดปกติใดทั้งสิ้น

ฝั่งตะวันตกลงพื้นที่พร้อมกันเลย

ตั้งพักค้างแรมอีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งนายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวก
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่เก็บรายละเอียดกว่า สิบ จุด
มีการถ่ายภาพจุดเดียวกับภาพที่เจ้าหน้าที่

เพื่อที่จะเธอเจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
โดยนายธัญญาเนติธรรมคุณอธิบดี

บอกว่าของกลางที่สามารถจดพิสูจน์ได้ขณะนี้
คือปืนไรเฟิลและรถเป็นชื่อของนายเปรมชัย

รวมถึงการตรวจสอบเบื้องต้นว่า
หนึ่งในสี่ผู้ต้องหาน่าจะเป็นมืออาชีพ
เพราะเขาไปสังเกตลักษณะการชำแหละหนังเสือดำ

คือเป็นแผ่นต่อกันยาวแบบนี้เลย
ไล่มาที่แขนหัวขาหาง

และยังยืนยันกรณีกระแสข่าว

เมื่อวานอธิบดีก็ไปเจอหัวหน้าวิเชียนแล้วนี่

ก็ต้องถามถึงเรื่องของพอผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อนุญาตให้ทางทีมของเจ้าสัวเปรมชัยเข้าป่า
จนเกิดเหตุการณ์การยิงเสือดำนะครับ
เราก็ถามอธิบดีธัญญานะครับ
ถึงกระแสข่าวที่มันออกมา
เรื่องหนึ่งว่ามีอดีตข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมอุทยาน

และไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เป็นคนโทรศัพท์ประสานกับนางสาวกาญจนานิตยะ

เพื่อให้คณะของนายเปรมชัยเข้าพื้นที่

ส่วนตัวรู้จักอดีตข้าราชการคนดังกล่าวที่เป็นกระแสอยู่
แต่ไม่ทราบว่าเป็นผู้ประสานกับพอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
จริงหรือไม่เพื่อขอเข้าพื้นที่
และก่อนที่นายเปรมชัยจะเข้าพื้นที่

เพราะตนทำหน้าที่ติดตามพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐ
รัฐมนตรีทรัพย์ไปประชุมคอรมอลอยู่

ตอนนี้จะต้องตรวจสอบนะฮะ
โดยเฉพาะทางด้านของพอสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า

วันนี้ที่หลายคนในสังคมกำลังจับจ้องอยู่
ซึ่งนางสาวกาญจนานี่ก็มีการแถลงข่าวไปแล้ว
ช่วงบ่ายของวันที่หกในช่วงของการจับกลุ่มเลย

ไม่ได้เกี่ยวข้องอนุญาตไปตามลำดับชั้น
แต่ว่าการตรวจอาจจะใช้วิธีการสุ่ม

ส่วนเรื่องของการฆ่าเสือดำก็มีหลายความคิดความเห็นนะ

บางทีนะพรานพวกนี้อาจจะไม่ได้เจาะจง

แต่ว่าเห็นสัตว์อะไรผ่านมาก็ยิงหมดไง

แต่ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
แต่หัวหน้าบางคนอย่างพอส่วนยุทธการด้านการป้องกัน
สำนักการปราบปรามควบคุมไฟป่ากรมอุทยาน
หัวหน้าสมศักดิ์บอกว่าแบบนี้พอสมศักดิ์บอกว่าแบบนี้
ล่าเสือดำเพิ่งพบในกรณีของกลุ่มนายเปรมชัยเท่านี้แหละ
เสือดำไม่ใช่เป็นสัตว์ที่จะเดินป่าแล้วไปเจอกันง่าย
แม้ทางเจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนในพื้นที่ป่า
หลายวันหลายเดือนหลายปีอาจจะไม่เจอด้วยซ้ำ
เพราะว่าปี๕๘ตอนที่ไปเจอที่เขามาเล่นกล้องนี้

หรือชาวบ้านในพื้นที่ที่ทราบจุดที่เสือดำปรากฏตัวบ่อย

ทำให้เกิดการเข้าไปล่าโดยไม่ต้องเสียเวลารอในป่านาน

เจ้าสัวเข้าป่าวันที่สามกุมภาพันธ์
วันที่สี่ถูกจับเพราะว่าไปอยู่นอกพื้นที่

ตรวจค้นมีซากเสือดำแล้ว

อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้
และอุทยานแล้วก็คนที่อนุรักษ์สัตว์ป่า
เขาให้ความคิดความเห็นมาเยอะเลยนะฮะ

ว่าการยิงเสือดำมีการชี้เป้าชี้จุดหรือเปล่า
ไปดูทางด้านของศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง
น้ำหมูพงเทพกระโดนชำนาญ
ซึ่งอยู่ในฐานะประธานมูลิธิเขาใหญ่นะ

และเรียกร้องให้นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
น้ำหมูเชิญชวนประชาชนผูกกริปบิ้นสีดำ
ให้แสดงพลังกันในการยกระดับจิตสำนึกความเป็นมนุษย์
พร้อมกันนี้ยังชื่นชมการทำงานของหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
ฟังเสียงของศิลปินคนนี้ฟังเสียงน้ำหมูกันฮะ
อันดับแรกผมต้องขอบคุณคุณวิเชียร
ที่แข็งแกร่งมากยืนยันมาก
แล้วเขตนี้ตั้งแต่คุณสืบนาคเสถียรที่แข็งแกร่งมาเนี่ย

ถึงแม้ไม่รู้จักโดยส่วนตัวผมก็เคยไปที่นี่อยู่หลายครั้ง
ฉะนั้นผมรู้สึกชื่นชมชื่นชม
ผมเองก็อายุมากแล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทำตรงนี้แล้วก็
คุณวิเชียรขอให้ ยังไงเสียผมว่าทุกคนรักคุณวิเชียรแหละตอนนี้
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติของมนุษย์
ผมว่าคุณเปรมชัยต้องมีปัญหาทางจิต
คือถ้าเป็นฝรั่งนะครับผมเคยอ่านหนังสือและเคยเคยไปศึกษาเรื่องแบบ
เกี่ยวกับผู้ที่ล่าสัตว์ผู้ที่ทำร้ายต่างเนี่ย
คนเหล่านี้มักเด็กๆมักจะมีปัญหา
อาจจะถูกรังแกอาจจะถูก ผู้อื่นที่มีอำนาจกว่า
ทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นผู้ที่หนีเป็นผู้ที่โดนถูกทำร้ายโดนล่า
เหมือนกับหลุดพ้นภายในตัวเองแล้วอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย
จะให้คนคนนี้ ไปหาจิตแพทย์เลยเพราะเป็นไปไม่ได้คนระดับนี้
มีเงินเป็นกิจการเป็นแสนล้านเนี่ย ไม่มีทางที่จะแต่งเกงขาสั้นเท้าแตะ
ไปยิงสัตว์แล้วเพื่อสะใจแล้วแล่เนื้อกินอย่างเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้เราเองขนาดเราเป็นคนธรรมดาสามัญเลย
เรายังไม่กล้าทำอย่างนั้นเลยมันมันต้องเป็นคนที่มีสำนึกที่
ที่มีปัญหาเก็บกด ต้องเป็นอย่างนั้นฉะนั้นแล้วคนระดับระดับนี้
ผมยืมผมมั่นใจว่ากฎหมายไทยนะ เอาไม่ถึงแน่นอน
ไม่ใช่กฎหมายไม่ดีไม่ใช่ศาลไม่ดีแต่ว่า หลักฐานที่จะเอามาให้ศาลเนี่ย
ไม่มีทางถึง แต่ว่าจะแก้ปัญหาได้โดยให้คนทั้งประเทศเนี่ย
ที่ผมผูกผ้าดำเพื่อให้คนทั้งประเทศบอกว่าเฮ้ย
เรามาร่วมกันทำสัญลักษณ์เพื่อยกย่องสำนึกคนที่อยู่ในบ้านเรานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สำนึกของคุณเปรมนะสำนึกของคนที่อยู่ในบ้านเราที่เป็นคนดีๆเนี่ย
ให้ยกสำนึกขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย สิ่งเหล่านี้ไม่น่าเกิดอีกแล้วนะ
ถ้าใครคิดจะทำอย่างนี้ก็หยุดซะ หรือใครรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางจิตว่าอยากจะล่า
อยากอะไรเนี่ยต้องไปพบจิตแพทย์ ขอให้ทุกคนไม่ใช่ทุกคนหรอก
ท่านใดที่พอจะทำสัญลักษณ์ได้บ้างเช่นถ้ามี ริบบิ้นสีดำอาจจะผูกที่กระเป๋าสะพายตัวเอง
คุณผู้หญิงจะไปเที่ยวห้างผูกไว้เล็กสักอันก็ได้
เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยฉันอยากยกระดับขึ้นมาเป็นคนนะ
ไม่ใช่อยู่อย่างคุณเปรมนะคือขับรถไปอาจจะมีมัดที่กระจกมองมองหลังบ้างมองข้างอะนะ
ก็ได้อะไรก็ได้ที่ที่ที่เพราะว่าผมผมเชื่อว่าการแก้ปัญหาการฆ่าสัตว์ป่าหรือทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ย
แก้ที่สำนึกเท่านั้น กฎหมายก็แก้ไม่ได้ กฎหมายเมืองไทยมีเยอะมากครับ
แค่หักกิ่งไม้ก็ผิดแล้ว เข้าไปในป่าข้าม แค่ก้าวเดียวก็ผิดแล้ว
กฎหมายเยอะมาก แต่สำนึกยังไม่พอ
แต่สำนึกยังไม่พอแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะเหมือนกันฮะ
เรื่องของกฎหมายจะเอาผิดกับคนรวยนี้ได้หรือเปล่า

ถึงกระบวนการยุติธรรมต่อไปด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เราก็รอดูเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐาน

ขณะที่น้ำหมูพงเทพเองก็คือเชิญชวนให้ประชาชนนะคะ
ร่วมรณรงค์เรื่องนี้ด้วยการถูกผูกริบบิ้นสีดำ

เป็นการผูกกับกีต้าแล้วก็เล่น
คุณผู้ชมฮะขยี้ข่าวนี้กันต่อนะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีความคิดความเห็นมากมาย
แต่เราไปดูความคิดเห็นของผู้ชายคนนี้
เป็นวีรบุรุษแห่งแก่งกระจาน
นั่นก็คือคุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดพญาเสือ
หัวหน้าชัยวัดก็ทำงานตรงไปตรงมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับการจับกลุ่มเรื่องนี้บ่อย

หัวหน้าชัยวัดเผยแพร่หลายภาพ
ภาพนี้ก่อนภาพนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ภาพนี้ถูกหัวหน้าชัยวัดเผยแพร่มาเมื่อสี่ชั่วโมงก่อน
บอกว่าคุณอนุวงศรีจันทร์เจ้าหน้าที่ทุ่งใหญ่นะเรสวน
แจ้งมาว่าเสือดำที่ถูกฆ่ามันมีคู่ของมัน
เห็นเสือดำสองตัวอยู่เป็นคู่กันมา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
และตอนเข้าไปเนี่ยเสือดำอีกตัวที่เป็นคู่ของมันที่หนีรอดมาได้เนี่ย
มาวิ่งนำทางให้เจ้าหน้าที่ไปยังจุดที่เจ้าสัวเปรมชัยตั้งแคมป์อยู่

ดูสิ่งที่หัวหน้าชัยวัดโพสต์อื่นอีก
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นหัวหน้าชัยวัดโพสต์ภาพภาพ
ก็คือภาพของอธิบดีกรมอุทยานกำลังแตะแขนของหัวหน้าวิเชียน

นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอก
ไม่ต้องกลัวผมไม่ย้ายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
เข้ามาพร้อมพวกร่วมกันตั้งแคมป์ป่าล่าสัตว์กลางผืนป่ามรดกโลกแน่นอน
และเมื่อวานผมก็โทรหาวิเชียนเองให้ดำเนินคดีเต็มที่
ไม่ต้องกลัวคนคนนั้นจะเป็นใครถ้าทำผิด
อธิบดีบอกหัวหน้าวิเชียน
แล้วมีอีกภาพหนึ่งครับขออีกภาพหนึ่ง
ก็คือภาพล่าสุดที่หัวหน้าชัยวัดได้โพสต์นะฮะ
ก็คือภาพของหัวหน้าชัยวัดยืนคู่กับหัวหน้าวิเชียน
และหัวหน้าวิเชียนยืนหลับ ยืนหลับพิงรถ
ภาพนี้กลายเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ในโลกโซเชียลอาจจะเห็นแค่หัวหน้าวิเชียนยืนหลับ
หัวพิงรถเองคนเดียวนี่ภาพนี้
แต่ของหัวหน้าชัยวัดเขาก็ลงภาพด้วยแล้วก็แคปชั่นว่า
ข้าราชการดีๆก็เหมือนเสือดำนั่นแหละครับต้องช่วยกันรักษาไว้ไม่ให้โดนล่า
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
แชร์กันในโลกโซเชียลเพราะหมอล็อตเอาไปลง นี่ภาพนี้นะหมอล็ อตเอาไปลงส่วนภาพที่ผมพูดเนี่ยหัวหน้าชัยวัฒน์ ยืนคู่กับหัวหน้าวิเชียรขณะยืนหลับ และเข้าไปแอบถ่าย ภาพนี้กลายเป็นภาพที่คนในโลกโซเชียลและคนในสังคมให้กำลังใจหัว ค่ะ ค่ะ ลงเอง อืมค่ะ
หน้าวิเชียรอย่างหนักพอสมควรคุณ เขาบอกว่า ไม่ได้หลับได้นอนสองคืนสามคืนเพราะอะไรในวันที่สามเนี่ยเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวกเนี่ยเข้าป่าใช่ไหม วันที่สี่บ่ายสองหัวหน้าวิเชียรนำทีมเข้าไปจับกลุ่ม บ่ายสองของวันที่สี่ ทำงาน ยาวไป เพราะว่าตรวจค้นในพื้นที่เสร็จใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำงานยาว ต่อไปเลยนะ ถึงประมาณตีสามเลยนะ
ก็ต้องพาคณะของเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยออกมามาอยู่ที่สำนักงานของกรม ใช่ค่ะ
มาอยู่ที่สำนักงานของกว่าจะออกจากป่ามาได้เนี่ยตีสองสี่สิบ
ตีสองสี่สิบกว่าแล้วก็เป็นช่วงของการพูดคุยคือทำงานแบบข้ามวันข้ามคืน
จากนั้นหัวหน้าวิเชียนนำทีมนะฮะของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจผืนป่าที่เดิมที่จุดตั้งเต็นท์ของเจ้าสัวเข้าไปอีกในตอนเช้า ใช่ค่ะ
ตรวจสอบกันทั้งวันแล้วเช้าของอีกวันคือวันที่หกกุมภาพันธ์
หัวหน้าวิเชียนก็ต้องพาคณะและทีมของเจ้าสัวเปรมชัยไปที่สถานีตำรวจภูธรกาญจนบุรี
ไปรับทราบข้อกล่าวหาไปฝากขังไปทำประกันไปอะไรเนี่ยสามวันไม่ได้หลับ
แล้วก็ยังไม่จบนะเพราะเมื่อวานนี้ต้องพาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกาญจนบุรีเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่จุดเดิม
ซึ่งเป็นจุดตั้งแคมป์อีกหนึ่งวัน เป็นยังไงล่ะฮะ
ใช่ค่ะ และชื่นชมที่ความกล้าหาญตรงไปตรงมานะครับ
มีการรวบรวมผลงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาของหัวหน้าวิเชียน
ไปพบว่าหัวหน้าวิเชียปฏิบัติหน้าที่แบบไม่เกรงกลัวอิทธิพลเลย
ไม่ว่าจะเป็นการจับกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้ส่งในทุนข้ามชาติเลยนะ
หรือการจับนักการเมืองท้องถิ่นที่ลักลอบล่าสัตว์ก็เคยมาแล้ว

ผู้ปิดทองหลังพระผืนป่าไทย

คนทำดีต้องส่งเสริม
นอกจากนี้คนจากทุกวงการค่ะร่วมให้กำลังใจนะคะ
ทีมจับกลุ่มชุดนี้โดยเฉพาะหัวหน้าวิเชียน
เป็นการยกย่องให้กำลังใจ
คนสำคัญเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป่าเหมือนกันหมอล็อตค่ะ
สัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยาน
ได้โพสต์ภาพของหัวหน้าวิเชียนก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้
ยืนหลับ เห็นแล้วสงสารเนอะ ยืมหลับพิงรถ

พวกเรามาร่วมให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนและคนและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ในช่องทางนี้ก็คือแชร์ออกไปแล้วก็ให้เข้ามาให้กำลังใจ

ส่วนอาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์แม้จะดูเรื่องท้องทะเล
แต่ก็มาโพสต์เหมือนกันเรื่องของป่าไม้
ข้อความว่าน้องวิเชียนเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
เพราะฉะนั้นชาวเกษตรศาสตร์และคนไทยจะไม่ปล่อยให้น้องเดียวดายแน่นอน
อกจากนี้อาจารย์ทรยังได้โพสต์ภาพวาดของน้องแก้มคอนบุรี

ซึ่งอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติทัพลานหนึ่งในป่ามรดกโลก
โดยเป็นภาพของเสือดำพร้อมข้อความว่าลุงวิเชียนชินวงศ์
พวกหนูเป็นกำลังใจให้นะคะชีวิตค่าเพื่อป่าของไทย
บ่งบอกถึงสำนึกหวงแหนป่าและสัตว์ป่าของเด็กด้วยนะฮะ

เจ้าของฉายาสวโหนสว
โพสต์ด้วยนะโพสต์ถึงผลกระทบการล่าสัตว์ในทุ่งใหญ่
ว่าอดีตที่เคยเกิดการล่าสัตว์ในทุ่งใหญ่
จนตามมาด้วยเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามหาวิปโยคนั้น
ครั้งนี้พอสรุปได้ว่าดวงเมืองไม่สู้ดีเช่นกัน
โดยเฉพาะในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปีนี้
แต่ดวงพลเอกประยุทธ์แม้ไม่ตกเออแม้จะตก
ก็ยังมีดาวดีให้คุณอยู่มาก
อยู่ที่การวางน้ำหนักว่าจะอยู่กับนักล่าสัตว์ที่ต่ำซาม

หรือจะอยู่กับความเมตตาปรานีต่อสัตว

ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่

โลกโซเชียลอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ
คนอนุรักษ์โพสต์ภาพเฟซบุ๊ก
ของหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่เป็นคนสนิทของนายเปรมชัย
บอกไปเลยตรงว่าโพสต์เรื่องราวของนายธานี
ซึ่งนายธานีเปิดร้านอาหารธรรมดา

แต่ว่าเข้าป่าในฐานะพราน

นอกจากทำอาหารให้ลูกค้าแล้ว เปิดร้าน

ชาวโลกโซเชียลมีเดียไปเจอเฟซบุ๊กอันหนึ่งนะคะ
ซึ่งมีการโพสต์ภาพเอาไว้ด้วยนะ

แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า

คนถามหนุกไหมพี่ไปมา ตอนไหน พี่ไปทำอะไร คนตอบตอบว่าไปเที่ยวล่าสัตว์ มีคนถามว่าเข้าล่าสัตว์ได้ไงเพราะว่าคนที่เข้าป่าไปพร้อมกับนาย เปรมชัยเนี่ยโอ้โหมีทั้งแม่ครัวมีแค่เป็นแม่ครัวมี แค่เป็นคนขับรถมี แค่เป็นเจ้าของร้านอาหาร อ้าว ไปมุ่งหวังอะไรหรือว่ามีพรานอาชีพ อาๆอา ค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ขนาดนั้นหรือนะฮะเรื่องนี้ยังไม่จบคุณผู้ชมรอติดตามชมกันเราก็ยังเกาะติดแน่นอน นะครับ ใช่